อันนี้คือเสียหลักตกข้างทางไปใช่ไหมส่วน อันนี้ตกคลองค่ะคุณผู้ชมจากงานที่จะสุขกลายเป็นงานเศร้าเลยครับ
งานแห่นาคค่ะ พูดถึงที่มหาสารคามคือแต่ละพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันแต่ที่ มหาสารคามนะเขาโปรยทาน ตามถนนก่อนที่จะไปถึงที่วัดใช่ไหม เออครับ
ปรากฏว่าขณะที่คนกำลังง่วนอยู่กับการเก็บเหรียญโปรยทานน่ะรถโม้ปูน รถโม้ปูนหลุดโค้งมาแล้วไปกวาดชนรถแห่นาคไปกวาดคนทำให้งานนี้มีคนเจ็บคนตายค่ะเอ้า

นะคะ ชาวบ้านเขาขวัญผวากันหมดเลยค่ะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น รถโม้ปูนหลุดโค้งมา แล้วก็มาชนรถกระบะแห่นาค มาชนขบวนแห่นาคทำให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กโดนรถชนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง นี่มีคนโดนรถโม้ปูนทับด้วยนะ ชาวบ้านน่ะต้องทำยังไงรู้ไหมคุณยกรถขึ้น เพื่อเอาร่างของคนเจ็บเนี่ย อืม
กันนะคะเนี่ยที่เห็นกลางร่วมเมื่อกี้นี่ก็รอนะรอให้รถพยาบาลมารับตัวคนเจ็บไปเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนเสียชีวิตสามสบเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสิบสามคนในจำนวนสิบสามคนเนี่ยเป็นเด็กสี่คนนะคะจุดที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายเชียงยืนคำใหญ่ค่ะอยู่ตรงทางโค้งบ้านหนองนาร่ายเดียวท

มีมีมีคนอยู่ไม่ทันหลุดโค้งมาปั๊บไปกวาดขบวนแห่นาคแล้วที่สำคัญคนขับรถโม้ปูนพอหลังจากชนแล้วเนี่ยความวุ่นวายมันเกิดขึ้นใช่ไหมคนขับรถโม้ปูนอาศัยจังหวะนั้นหนีไปเลยค่ะ
โปรยเหรียญโปรยทาน เก็บอยู่ข้างต้นขาม บัดนี้รถหน้าเขาเจ้าก็กำลังสิเคลื่อนตัวไป เรากำลังหว่านเหรียญโปรยทานให้เด็กน้อยเด็กน้อยก็กำลังเก็บบัดนี้รถดินมาเขาเจ้าก็จอดแอบไว้เขาเจ้าก็โบกรถว่าจะเฝ้าให้ไป บัดนี้รถปูนมาเพิ่นมาแฮงเพิ่นมาโค้งเพิ่นมาแฮง ไถควกควกควกควกไปเลยบึมบึมบึม รถมีเสียงคือคนเก็บ ยายกันนะเนี่ยระนาดไปเลยอยู่เป็นจุ่มไผจุ่มมันยุมไผยุมมัน
ทีนี้เรื่องนี้ มีความคืบหน้าค่ะ หลังจากที่คนขับรถโม้ปูนหนีไป แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าไป ตั้งสติหรือยังไง ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ ตัวของนายวันชัยศรีมูลมากอายุ สี่สิบเจ็ด ปีที่เป็นคนขับรถโม้ปูนเนี่ยนะ มามอบตัวแล้วค่ะ มอบตัวกับตำรวจสภ.ค่ะเต็มถังบัดนี้รถน้าเขาเจ้าก็กำลังเคลื่อนตัวไปครับ ชื่นชมที่มหาสารคาม แล้วเขาก็ยอมรับผมเนี่ยขับรถโม้ปูนคันนี้เอง แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยถามไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เล่าให้ฟังว่ารถเขาเนี่ยกำลังจะเอา คอนกรีตผสมเสร็จ คิวนึ น้ำมันนะ ครับน้ำมันเด้อน้ำมัน ย่อย
จากที่ตำบลคำใหญ่ที่ห้วยเม็กเนี่ยนะจะไปส่งให้กับลูกค้าที่บ้านกลุดประดุกที่อำเภอชื่นชมก็ขับมาเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะแต่พอมาถึงถนนตรงนี้มันเป็นทางโค้งเอออันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เขาบอกเหมือนกันนะคือไม่ได้มีคนมาโบกให้สัญญาณไม่ได้บอกนะว่าข้างหน้าน่ะมีขบวนแห่นาคอยู่ ทีเนี้ยตัวอืมเขาเองก็ไม่รู้แล้วก็มองไม่เห็นด้วย
รถบรรทุกดินจอดอยู่อีกเอาก็หักหลบสิคะพอหักหลบทีนี้มันคุมรถไม่อยู่แล้วไงคุณผู้ชมไปเฉี่ยวกับรถกระบะแห่นาคแล้วรถโม้ปูนน้ำหนักมันเยอะไอ้ปูนผสมเอ่อคอนกรีตผสมเสร็จที่เอามาหนึ่งคิวน้ำหนักมันเยอะค่ะรถก็เลยเสียหลัก
ข้างทางแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่มีคนโบกอย่างเดียวมั้ง ก็ตรวจฉี่ เอาทำไมอะ
เขาแล้วสิคะคนขับรถโม้ปูนฉี่ม่วง

ใช่ก็นี่ไงตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าว
หาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วถ้าเกิดฉี่ม่วงก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานก็จริง
แต่ตอนนี้รถโม้ปูนนั้นก็ยังอยู่เลยนะ

คือต้องเอาศพคนเสียชีวิตขึ้นท้ายกระบะไปแบบนี้ค่ะ
โอ้โห รถโม้ปูนตอนนี้

ใช่ค่ะยังอยู่ที่คลองเล็กข้างทางนั่นแหละ
ยังไม่สามารถที่จะเอาขึ้นมาได้นะ
แล้วเห็นว่าเมื่อตอนสายที่ผ่านมา
ก็พยายามที่จะเอาพวกรถใหญ่มายกออกไป
แต่ทีนี้เรื่องความเสียหายต่าง
ครอบครัวคนเจ็บครอบครัวคนตาย
เห็นว่าเดี๋ยวบริษัทก็จะต้องเข้ามาดูแล